ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเครื่องมือหรือเปล่า
คือไต่ตองให้ดีนะคะซึ่งน้องมินนี่ก็มาร่วมงานกับว

ซึ่งวันที่เจอเนี่ยมินนี่มาพร้อมกับยูโร

เปรี้ยงมากจากภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือนะ
แล้วก็เรื่องที่คู่นี้เขาจีบกันจริงหรือเปล่า

เป็นเพลงที่ พี่เขาบอกว่า
เป็นเพลงที่วงพี่เขาชอบที่สุด
เป็นเพลงที่แบบซ่อนความหมายดีไว้ค่ะ

มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลค่ะ
แล้วพี่ก็นั่งลบไอจีกัน

ครับผม ใช่ก็สบายใจค่ะทำงานด้วยแล้ว อืมนะคะ สรุปแล้ว